สยองของคนชอบตกปลาเกิดขึ้นที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะ
ชาวบ้านคนหนึ่งเนี่ยเขาไปนั่งตกปลาอยู่ใต้สะพานนเรสวนฝั่งตะวันออก
เขามาตกปลาเป็นประจำครับก็มาตั้งแต่เช้าแล้วแหละ
ตอนแรกก็นั่งตกไปดีตอนแรกได้ปลาต่อมาได้ศพ
คือเขาบอกว่าเบ็ดเขาเนี่ยไปเกี่ยวอะไรสักอย่างกลางแม่น้ำน่าน
ก็พยายามดึงพยายามสาวล่าเข้ามาล่าเข้ามา มาเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มสีดำแบบนี้ค่ะ
แต่ยิ่งใกล้ฝั่งยิ่งเห็นรูปร่างชัดเจน ร่างคนนะคะ อืม
รีบแจ้งตำรวจเลยค่ะสภ.เมืองพิษณุโลกก็ลงพื้นที่นะคะ
มากับแพทย์เวรโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรแล้วก็เจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัย
ในที่เกิดเหตุมีนายนเรศนะคะยืนรอให้การอยู่
เพราะว่าเบ็ดของเขายังเกี่ยวศพอยู่เลยค่ะเป็นศพผู้หญิงนะคะ
นี่คือคุณนเรศค่ะเขาบอกเขามานั่งตกปลาแต่เช้าแล้ว

จังหวะเวียงเบ็ดรอบสองลงไปกลางแม่น้ำน่าน

เหมือนมันไปเกี่ยวอะไรสักอย่างมันตึงติดติด

โอ้โห วิ่งแทบไม่ทันเลยนะคะติดศพมาเฉยเลย
แม่น้ำเลย แล้วก็รู้สึกหนักๆตอนแรกคิดว่าเป็นปลาไหม เป็นตอ เอ๊ะตอนแรกนี่เป็นตอ ครับถ้า
ถ้าขาดก็ขาดไปแล้วแต่มันขาดมันมาเรื่อยๆก็ยกมาเรื่อยๆมาถึงฝั่งก็ดู อืมเป็นศพคน พอเจ้าหน้าที่นำร่างขึ้นมานะคะ

นางสาวสุนิทเดชประพฤติอายุยี่สิบเอ็ดปีนะคะ
เป็นชาวอำเภอวังทรายภูนจังหวัดพิจิตร
น้องเป็นนักศึกษาชั้นปีสามมหาวิทยาลัยราชพัฒน์พิบูลสงครามพิศนุโลก
สภาพศพใส่เสื้อยืดแขนยาวสีดำ

ไม่มีบาดแผลหรือว่าร่องรอยการถูกทำร้าย
คิดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมงแล้วอะค่ะ
ก็ติดต่อครอบครัวของผู้ตายนะคะ
ก็มาจากจังหวัดพิจิตรเลยมาดูศพใต้สะพาน
แน่นอนว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าอะค่ะ

พาขึ้นกระบะจะไปส่งหอพัก แต่น้องอะบอกให้จอดรถกลางสะพานนเรศวรบอกว่าจะรอแฟนหนุ่มที่กำลัง
มารับ แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเพราะว่าน้องยกโบกมือให้
พื่อนบอกลาเพื่อนแล้วกระโดดลงไปเลยอะค่ะ เพื่อนๆตกใจมากนะคะรีบพากันเดินลงไปมองหาอยู่ใต้เชิงสะพานแต่มันดึกแล้วอะก็รีบโทรแจ้งกู้ภัยมาตรวจ อืม
แล้วก็ลงค้นหาใต้น้ำหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ ครอบครัวก็เดินทางมาติดตามคดีตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ จนรู้ว่ามีคน
ปลาเจอศพก็เลยรีบมาดู สาเหตุคิดว่าน้องอาจจะเครียดเรื่องส่วนตัว เพราะน้องเองก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า รักษาตัวอยู่ที่โรงพ
ยาบาลพุทธชินราชนะคะ ติดต่อประสานงานไปที่พิโลกหน่อยน้องโบโดดสะพานแม่ว่าอย่างนี้ ลูกป้า ก็ถึงประสานมาบอกเมื่อคืนไม่มีคนงม ป้ารู้แต่เมื่อคืน เบื้องต้นตำรวจก็ให้กู้ภัยนำศพ
ส่งแพทย์ชนสูตรโดยละเอียดนะคะ
ก่อนที่จะมอบให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนา

เป็นคลิปที่เพื่อนของผู้ตายที่นั่งกระบะมาด้วยกัน
ยืนร้องไห้และช่วยกันค้นหาน้อง
หลังน้องกระโดดสะพานลงไปตอนตีสองค่ะ

แฟนหนูจะมารับให้จอดกลางสะพานได้ไหม ให้จอดตรงนี้เดี๋ยวแฟนจะมารับ เออ ไปเลย แล้วก็จอดเสร็จเขาเปิดประตู แล้วก็โดดเลยไม่รอไม่รอแม่อะไรวิ่ง แล้วเขา